ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามบรรยากาศสดเลยค่ะ

เตรียมงานกันตั้งแต่เนิ่นแล้วนะคะ

รายงานสดมาจากคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเชิญเลยค่ะ
บรรยากาศที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะครับ
กับพิธีไว้อาลัยคุณตังโมนิดาในวันที่สามนี้นะครับ
มีคนบันเทิงทยอยเดินทางมาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่กลุ่มคนที่รักคุณแตงโมนะครับ
ก็ได้เดินทางมารอที่บริเวณหน้าคริสตจักร
เพื่อที่จะรอร่วมพิธีไว้อะไรในช่วงเย็นนี้ครับ
ด้านหน้าของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะครับ
มีกลุ่มคนที่รักคุณแตงโมนิดานะครับ
บางกลุ่มนั้นเป็นสมาชิกคริสเตียนนะครับเช่นเดียวกับคุณตังโม
เดินทางมาบริเวณที่จัดพิธีไว้อาลัยนะครับ
เพื่อที่อยากจะเข้าไปร่วมพิธีด้านบนในช่วงเย็น
ซึ่งขณะนี้นะครับทางงานได้จัดจุดรองรับ
เพื่อรอเวลาที่จะได้ลงทะเบียนหน้างาน
ก่อนที่จะเข้าไปร่วมไว้อาลัยคุณแตงโมใน
ในฐานะสมาชิกคริสเตียนด้วยกันนะครับ

แม้จะไม่มีโอกาสได้เจอกับคุณแตงโมโดยตรงนะครับ
แต่ยอมรับว่ารู้สึกสูญเสียและใจหาย

พวกเขาทุกคนนะครับติดตามข่าว
แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจดีของคุณแตงโม

ซึ่งเป็นเจตนารมณ์เดียวกันของชาวคริสเตียนทุกคนครับ
ทีมข่าวครับมีโอกาสพูดคุยกับหนึ่งในแฟนคลับ
ใกล้ชิดกับคุณแตงโมนิดามาเป็นเวลานาน
และหลังจากที่คุณแตงโมนั้นเสียชีวิตนะครับ

รวมตัวกันช่วยงานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
อยากให้คุณแตงโมนั้นเดินทางสู่อ้อมกอดของพระเจ้า

ผู้ชายที่คุณแตงโมรักและอยากจะฝากชีวิตไว้ครับ

วันแรกก็คือวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ

ไม่ว่าจะเป็นการรับการการรับพี่พี่น้องเพื่อนแฟนคลับ
หรือว่าการรับทุกอย่างอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็จะมีการอัพโซเชียลให้เห็นว่า
พี่เบิร์ตเขามีกำลังใจที่ดีขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าแฟนคลับพี่โมก็จะเป็นแฟนเป็นกำลังใจพี่เบิร์ตต่อไป
ใช่ครับผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นก็
ทุกคนก็ให้กำลังใจพี่เบิร์ตอยู่แล้วนะครับ
แต่ช่วงนี้ผมเองก็ได้เห็นพี่เบิร์ตยิ้ม
ผมก็รู้สึกว่า อบอุ่น
แล้วก็รู้สึกว่าพี่ผมเองก็คงมองอยู่
เขาคงรับรู้กับสิ่งตรงนี้ได้

มีแฟนคลับคุณตังโมได้นำรูปภาพใส่กรอบ
เป็นภาพคุณแตงโมกับคุณเบิร์ตคู่กัน

คุณเบิร์ตเนี่ยได้เดินทางลงมารับด้วยตัวเองบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะนำขึ้นไปวางทางด้านบนนะครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้คุณเบิร์ตในช่วงนี้นะครับ
ซึ่งหนึ่งคนบันเทิงครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงยังคริสตจักรเลย

ไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น
สำหรับเธอคุณแตงโมคือคนที่น่ารักเฮฮา
และมักจะพูดกับคุณปอยเสมอว่าเป็นคนสวย
และตัวเองก็มีโอกาสพูดคุยกับคุณแตงโมอยู่หลายเรื่อง
ส่วนเรื่องของคดีความในฐานะเพื่อน
อยากให้ตามหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมให้ได้นะครับ
ให้ทุกอย่างนั้นโปร่งใสมากที่สุด
และอยากให้มีการเข้าถึงข้อเท็จจริงของคดีมากกว่านี้ครับ
ในส่วนของพิธีเย็นนี้นะครับ
ขั้นตอนต่างๆก็ยังคงเป็นไปตามเดิมครับ
มีการนามัศกาลพระเจ้า
โดยมีผู้ดำเนินรายการคือนักแสดงสาวคุณกระติ๊บชวันกรนะครับ
มีคุณบอยพิสเมเกอร์นำร้องเพลงอาลัย
คุณออสเชียงใหม่นะครับเป็นผู้กล่าวอาลัย
ซึ่งคุณออสเชียงใหม่นี่เป็นหนึ่งในผู้ใหญ่คนสนิทของคุณแตงโมเลยนะครับ
และจะปิดท้ายด้วยการแบ่งปันคติธรรมนะครับ

ซึ่งสำหรับพิธีไว้อาลัยนะครับในคืนสุดท้ายวันนี้นะครับ

กลุ่มคนที่รักคุณแตงโมนั้นเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ

ว่าจะมีการพูดถึงเรื่องความคืบหน้าคดีความต่างหรือไม่
รวมไปถึงนะครับกลุ่มคนบนเรือทั้งห้าคน
ว่าจะเดินทางมาร่วมในพิธีคืนนี้
เป็นการไว้อะไรคุณแตงโมในคืนสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
ยังไงบรรยากาศต่างๆนะครับเราสามารถติดตามได้

เราจะนำภาพบรรยากาศติดตามกลับให้คุณผู้ชม

รายงานสดจากคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพครับ
ขอบคุณกฤตภัทรด้วยนะคะบรรยากาศวันสุดท้าย